ผู้ชมครับมีเรื่องที่น่าเศร้าเกิดขึ้นกับหนุ่มคนหนึ่งนะฮะ
อายุ ยี่สิบ ปีนะครับเขาเป็นพนักงานส่งพิซซ่านะครับแล้วก็กำลังเรียนหนังสืออยู่
ก็มาทำงานไปด้วยนะครับปรากฏว่าต้องเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
ขณะที่ขี่จักรยานยนต์จะไปส่งพิซซ่า แล้วก็ไปพุ่งชนรถนะครับ ค่ะ
ซอยราชพัฒนาหรือว่าซอยมิสทีนย่านมินบุรี
จนเสียชีวิตคาที่เกิดเหตุ อืมเนี่ยฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้ เข้าไปเต็มเต็มเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายฮิรันเศษชดาจิตหรือว่าฟรองค์นะครับอายุยี่สิบปี
เป็นนักศึกษาของวิทยาลัยเอกวิทย์บริหาร
ประสบอุบัติเหตุขี่จักรยานยนต์พุ่งชนรถยนต์
ในซอยราชพัฒนาหรือซอยมิสทีนย่านมินบุรี
วันนี้ทางครอบครัวก็เดินทางไปรับศพที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
แล้วก็เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุด้วยเพื่อทำพิธีเชิญวิญญาณกลับบ้านนะครับ
แล้วก็ได้นำศพไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนานะครับ
วันนี้ทางครอบครัวยังได้นำข้าวปลาอาหารที่น้องฟรองก์ชอบ
แล้วก็ตุ๊กตาตัวโปรดที่นอนกอดทุกคืนมาร่วมพิธีด้วยนะครับ
คุณเป็นแม่ที่คุณแม่ก็โศกเศร้ามากนะครับก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยหรือว่าให้สัมภาษณ์อะไร
คุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้นะครับ
เป็นภาพที่รถยนต์คันหนึ่งกำลังเลี้ยวขวานะครับ
ก่อนที่รถจักรยานยนต์ที่น้องฟรองก์ขี่มาจะพุ่งชนเข้าอย่างจัง
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านทำกระจก ที่สามารถบันทึกเอาไว้ได้
แล้วพอเราไปสำรวจในพื้นที่เกิดเหตุซึ่งอยู่ที่หน้าอู่ซ่อมรถภายในซอยมิสทีน
ก็ได้คุยกับนางอุบลจอมใจอายุสี่สิบแปดปีที่เป็นเจ้าของอู่
ซึ่งก็เห็นเหตุการณ์ด้วย นางอุบลบอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงว่ามีรถชนกัน
ก็เลยรีบวิ่งออกมาดู เห็นว่าเลือดของคนที่ถูกชนเนี่ยไหลเยอะมาก
รีบวิ่งไปขอยืมร่มมากางไว้ให้แล้วก็เรียกให้รู้สึกตัวอยู่ตลอด
ก็เห็นว่าคนที่กำลังเจ็บอยู่เนี่ยตอนนั้นมีอาการกระตุกตอบรับอยู่สามครั้ง
ก่อนที่จะหมดลมหายใจไปต่อหน้าต่อตา
เจ้าของอู่ยังบอกว่าคนที่ขี่รถชน
หมายถึงรถเก๋งคันที่ถูกขี่ชนเนี่ยนะครับ
เป็นลูกค้าคนสนิทที่อู่รถแล้วก็จะแวะเวียนมาบ่อยครั้ง
ก็ได้พูดคุยกันเบื้องต้นเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกตกใจและทำอะไรไม่ถูก
ที่ผ่านมาถนนสายนี้มักเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
เพราะว่ามีตรอกซอกซอยเยอะแล้วรถที่นี่เนี่ยแถวนี้เนี่ยขับกันเร็ว
ก็เลยวิ่งออกมาตรงนี้ก็เห็นรถลูกค้าที่ว่าจะเข้ามาในนี้แหละนะ
รถลูกค้าเรานี่น่ะไปดูซิอะไรอย่างนี้
ทีนี้ก็เลยเห็นมอไซค์กิ้งไปทางนู้นว่ารถชนก็เลยวิ่งออกไปดู
มันไม่กลัวแต่มันสงสารมากกว่า
คือ สงสารแม่เขาที่เขามาเห็นลูกเขาเขาแบบโหมันหัวอกเราอะเนอะ

ปกติพี่จะดูอย่างนี้ไม่ได้เลย
แต่เมื่อวานพี่เห็นแล้วพี่พอเรียกเขาสามครั้ง
คือเหมือนเขาตอบรับมาแต่ว่าเขาเงียบไปเลย
คือเงียบนิ้วเขาจะตกเลยไง
ตอนแรกนิ้วเขาจะอยู่อย่างนี้แล้วพอพี่เรียกว่า
นมนมได้ยินไหมได้ยินเรียกเสียงไหมได้ยินตอบตอบอะไรอย่างนี้
คือเขากระตุกสามครั้งแล้วก็มือเขาก็นิ่งไปเลย
ผู้สื่อข่าวของเราก็ยังเดินทางไปที่วัดบึงทองหลางที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับ
เป็นสถานที่จัดงานศพของน้องฟรองก์นะครับก็มีญาติมีครอบครัว
มีเพื่อนมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก
นายสุภกรจิรพฤกษานนท์อายุยี่สิบปีเพื่อนสนิทที่ส่งพิซซ่าด้วยกัน

เขาก็เล่าให้ฟังทั้งน้ำตานองหน้านะบอกว่าปกติฟรองก์เนี่ยเป็นคนดีมาก
มีอะไรจะพูดคุยปรึกษากันตลอด โดยฟรองก์นั้นเรียนไปทำงานไปขยันอดทน
ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุมันเหมือนเป็นลางนะ
เนื่องจากความจริงแล้วออเดอร์ที่กำลังจะไปส่งเนี่ย ต้องมีคนอื่นไปส่งนะ
แต่ว่าฟรองก์เนี่ยเขาอาสาไปส่งให้แทนแล้วก็เกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิต
ตอนแรกที่รู้ข่าวไม่คิดว่าจะเป็นหนักขนาดนี้
แต่พอมาถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่าฟรองก์หมดลมหายใจแล้ว
ก็เลยอยากฝากบอกน้องเป็นครั้งสุดท้ายว่ารักมากและจะไม่มีวันลืมอย่างเด็ดขาด
สนิทมากพี่ เขาอยู่เล่นกับผมนิสัยดี นิสัยดีมากพี่ อยู่เล่นคุยเล่นผมตลอดมีอะไรก็คุยปรึกษาผมตลอด
น้องเขาไปช่วยวิ่งอีกร้านหนึ่งพี่ อีกร้านหนึ่งเขาวิ่งไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาให้พี่อีกคนนึงไปแต่ว่าพี่อีกคนนึงเขาไม่อยู่
เอาไปส่งอีกที่หนึ่งแล้วน้องเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวผมไปแทนให้ก็ได้
พี่ไม่ต้องไปเดี๋ยวผมไปเอง แล้วน้องไปแล้วน้องก็รถชนช็อกพี่แย่
ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่เป็นถึงขนาดนี้ พี่รักเองเสมอถึงก็ชอบเล่นชอบแกล้งอย่างเงี้ย
ผมก็รักมันตลอดนะพี่ รักมันมากอะพี่น้องมันนิสัยดีน้องมันจริงใจอะพี่
ไม่เคยมันไม่เคยโกรธใครเลยนิสัยดีอะ ไม่เคยคิดคิดเจ้าแค้นหรืออะไรใครเลย
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับพนักงานสอบสวนสนบังชันได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว
พบว่าก่อนเกิดเหตุรถคันที่ขับนำหน้ารถของผู้ตายเนี่ยนะฮะ
ก็ได้เลี้ยวขวาจะเข้าซอยนะครับ ผู้ตายที่เพิ่งรับพิซซ่าออกมาจากร้านในซอยมิสทีน
เพื่อจะไปส่งที่ถนนร่มกล้าวได้แซงซ้ายขึ้นมานะครับ
เป็นจังหวะเดียวกับที่รถที่สวนมากำลังเลี้ยวจะเข้าอู่ซ่อมรถพอดี
ก็เลยชนเข้าอย่างจังนะฮะตอนนี้คนขับรถได้มาพบพนักงานสอบสวนแล้ว
แล้วก็เตรียมที่จะชดใช้เยียวยาให้กับ ผู้ตายเนี่ย ทางฝั่งญาติของเขาเนี่ยตามสมควรนะครับ
งานสวดพระอภิษฐรรมศพของนายฮิรันเศษจะจัดขึ้นที่วัดบึงทองหลาง
ลาดพร้าวร้อยหนึ่ง ห้าวันนะครับจะมีพิธีชาปนกิจศพยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้นะฮะ